โอ้โหไทยแลนด์
จากยอดเขาลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง
งดงามของวัดแห่งนี้ก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยครับ
กับงานประติมากรรมอันสวยงาม ทั้งเจดีย์โบสถ์วิหาร และวิวสวยๆ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราลงมาจากพุทธอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราอยู่กันในบริเวณวัดพระพุทธบาท

ถึงวันนี้โชคจะไม่เข้าข้างผมเท่าไหร่

จึงได้ฟังท่านเล่าที่มาที่ไปของวัดแห่งนี้ครับ
วัดพระพุทธบาทสุทธาวาสหลวงพ่อไพบูลย์สุมังค
หรือพระธรรมวิสุทธิยานได้มาสร้างณที่นี้
ก็มีคณะศรัทธาชาวแจ้ห่มได้มนิมนต์ท่านมาให้ดูสถานที่นี้
คือมีรอยพระพุทธบาทประทับอยู่
ท่านก็ได้เริ่มมาก่อสร้างเริ่มตั้งแต่เมื่อปี

ที่ทำให้เกิดพระธาตุขาวเด่นลอยอยู่กลางยอดเขา

ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะ คาใจ มาก แล้วก็ผมก็เปิด เพลง บน

นั่นก็คือการนั่งรถม้าครับ

เดี๋ยววันนี้ผมขอนั่งรถม้าหน่อยนะครับ
เป็นแบบว่า original เลยแบบดั้งเดิมนะครับ

รถม้าที่ผมนั่งวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ
เป็นของพี่บั๊มเจ้าของฉายา
ในม้าเขลางที่คลุกคลีกับรถม้ามานาน
แต่ว่า

พี่บัมคนนี้เป็นช่างตีเกือกม้าคนสุดท้ายของลำปาง

และถ้าพูดถึงตำนานแห่งรถม้าลำปาง
อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ
ลุงอ้วน ประธานสมาคมรถม้าจังหวัดลำปางครับ
ว่ากันว่ารถม้าลำปางที่ยังวิ่งอยู่ได้ทุกวันนี้กว่าครึ่งมาจากผลงานและความทุ่มเทของลุงอ้วนคนนี้ครับ
สมัยเมื่อรัชกาลที่สี่เนี่ยรถม้าอยู่ในกรุงเทพพระมหานครนะครับ
เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย ก็รถไฟจากกรุงเทพได้เชื่อมรางมาถึงจังหวัดลำปาง
เป็นจุดเริ่มเริ่มแรกของ รถม้าที่มากับรถไฟ
รถม้านี่มันมีหลายแบบโดยมากจะมาจากประเทศอังกฤษ
แบบลักษณะนี้ก็เป็นแบบรถม้าโบราณนะครับ
รถม้าเริ่มแพร่หลายในไทยเมื่อสมัยรัชกาลที่สี่
มีการตัดถนนเจริญกรุงบำรุงเมืองเพื่อให้รถม้าวิ่ง
ต่อมาสมัยรัชกาลที่ห้าเริ่มมีรถยนต์เข้ามาแทนที่
แต่ปัจจุบันเหลือเพียงลำปางที่เดียวครับ
ที่ยังอนุรักษ์และมีรถม้าวิ่งใช้งานในชีวิตประจำวัน
ถือเป็นหนึ่งเดียวในเมืองไทย น่าทึ่งไหมล่ะครับ
อีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองลำปางก็คือสภาพอาคารบ้านเรือนที่เก่าแก่

แถมยังมีอีกหนึ่งตลาดที่ห้ามพลาดเมื่อมาลำปางครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงจังหวัดลำปางแล้ว
ทุกคนต้องมาที่แน่นอนก็คือกาดกองต้าครับ
กาดกองต้าเนี่ยเต็มไปด้วยของที่ขายนะครับยัน
นะครับเราไปถามนะครับคนประจำท้องถิ่นเลยดีกว่านะครับผมด้านนู้นเลยครับ และนี่นะครับคุณผู้ชมครับผู้นำประจำท้องถิ่นนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ กาดกองต้าเปิดมาเกือบ สิบสี่ ปีแล้วครับ
จนปัจจุบันกลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเมืองลำปางไปแล้ว
คือกาดกองต้านะครับมันเป็นชื่อทางเหนือของเราเนาะทางลำปางเนี่ยคือกาดก็คือตลาด
กองก็คือเหมือนเหมือนกับเป็นทางเดินเล็กๆแล้วต้าก็คือว่าแม่น้ำจะอยู่ติดกับแม่น้ำวังเลย

ถ้าจะมาเดินกาดกองต้า บอกไว้ก่อนเลยว่าเตรียมท้องและเงินในกระเป๋ามาให้ดีนะครับ
เพราะมีของกินเยอะจริง ๆ ตามโกซวงไปเลยครับ
เดี๋ยวจะพาไปชิมอาหารพื้นเมือง อันนี้อยากจะแนะนำว่าแจ้ซ้อน
แจ้ซ้อนนี่จะเป็นน้ำตกจะมีน้ำแร่ของแจ้ซ้อนด้วย
เอาไข่เนอะไปไปต้มกับ น้ำแร่อ๋อน้ำพุร้อน แล้วเอามาทำเป็นเป็นยำไข่น้ำแร่
ต้องขอชิมนะครับยำไข่น้ำแร่แจ้ซ้อนนะครับ
อร่อยมากเลยครับคือนึกถึงไข่ออนเซนอะแต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่ไข่ออนเซนไง
อันนี้เป็นแบบว่าน้ำแร่แช่ซ้อนของจังหวัดลำปางเลยนะครับ
ตัวไข่เนี่ยมีความเข้มข้นความมันอร่อยมาก
นอกจากไข่น้ำแร่แจ้ซ้อนแล้ว
อีกหนึ่งจานเด็ดแบบคนล้านนาก็ต้องขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
ข้นครับอร่อยมากอร่อยครับ
อาหารพื้นเมืองแบบล้านนาที่หายากและน่าจะลองชิมอีกหนึ่งจานก็คือ

คือชื่อเนี่ยบอกว่าแหนบถั่วเน่าแต่คือจริงแล้วคืออร่อยมาก
ถั่วเหลืองแบบว่าทรงเครื่องปรุงรสนะครับ อร่อยเลย
อาคารบ้านเรือนที่กาดกองต้าของเรานี่นะครับ
เราจะมีการผสมผสานหลายเชื้อชาติที่มาอยู่
จะมีทางยุโรป ครับยุโรป
เมียนมา เมียนมาและของจีน เมียนมานะครับ
หลังจากที่กลุ่มของฝรั่งเขาออกจากลำปางไป
คนเมียนมาร์ก็มาทำแทนเขาก็ปลูกบ้านสไตล์ของพม่าเลย
เพราะฉะนั้นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมีแบบว่าความหลากหลาย
คือมันมีหลายอารยธรรมที่เข้ามามาที่กาดกองต้าเราเมื่อร้อยกว่าปีเนี่ย
เสน่ห์ของกาดกองต้า นอกจากเรื่องของกินแล้ว
อาคารต่างๆที่ตั้งเรียงรายก็เรียกได้ว่าเป็นมรดกของชาติกันเลยทีเดียวครับ
และนี่เป็นอาคารหม่งโยยซินต้นตระกูลของเขาเนี่ยเป็นเจ้านายทางเมียนมาร์
อันนี้จะเป็นสถาปัตยกรรมของเมียนมาร์ผสมยุโรปด้วย
นี่คือเมียนมายุโรปผสมกันนะครับ
อาคารหม่งงวยซินนี้ สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
โดยฝีมือช่างชาวเมียนมา เดิมเป็นสำนักงานค้าไม้
ลักษณะเป็นอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้
รูปแบบเรือนขนมปังขิงหลังคาทรงมะนิลา
ประดับลายฉลุไม้ เป็นลายพันพฤกษา
หลังคาหน้าจั่ว มีการประดับเสาสะระไนแบบเรือนมะนิลา
ฝ้าเพดานภายในอาคารชั้นสอง บุด้วยแผ่นดีบุกดุนลาย
มีการประดับกระจกสีและมีช่องบันไดลับซ่อน
เป็นตู้ไว้เพื่อขึ้นชั้นบนด้วย
อาคารหลังนี้ได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สอง
ประเภทอาคารอนุรักษ์สถาปัตยกรรมล้านนา จากสมาคมสถาปนิกสยาม
ได้รับยกย่องว่าเป็นเรือนขนมปังขิงริมถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ปัจจุบันเปิดเป็นร้านกาแฟและขายของที่ละลึกครับ
ที่ยังมีชีวิตอยู่เขาเดินเข้ามาเห็นถึงความหลากหลายมากมาก
ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของสินค้าที่มาขาย
นะครับรวมไปถึงตึกลาบ้านช่องอาคารเนี่ยแค่ตรงเนี้ยผมมองไปเนี่ย
คือเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างกันนะฮะแต่ว่าสวยงามแล้วก็ลงตัวมาก ครับผม
เสน่ห์ของอาคารเก่าย่านกาดกองต้านี้
ถ้าอยากชื่นชมสัมผัสให้ชัดเจนก็ควรมาตอนกลางวันครับ
เราจะได้เห็นลวดลายไม้ฉลุแบบเรือนขนมปังขิงสมัยรัชกาลที่ห้า
เรือนฝรั่งที่สวยคลาสสิก ตึกแถวแบบเจ้าสัวจีนที่ดูโอโถง
ถ้าใครชอบอาคารเก่ารับรองว่าจะตกหลุมรักถนนเส้นนี้อย่างแน่นอน

ขอบคุณมากที่พาผมมาแนะนำนะครับที่กาดกองต้า
หมดไปอีกวันครับ กับบรรยากาศของเมืองลำปาง
และความรู้สึกของผมที่ผสมผสานกัน
ทั้งความสมหวัง ผิดหวัง ชื่นชม และสมใจ
นี่แหละครับเสน่ห์ของเมืองลำปาง
ที่ตอนนี้ผมพูดและรู้สึกได้จริงๆเลยว่า
ลำปาง ปลายทางฝันครับ
เลย ร่วมสนุกกันง่ายๆ ได้ของรางวัลฟรี เพียงตอบคำถามว่า เจดีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เรียกว่าเจดีอะไร พร้อมกับแนะนำสถานที่ unseen ในประเทศไทยที่คุณอยากให้เราไปพร้อมเหตุผล
ฟังกติกาให้ดี เข้า เฟซบุ๊ก รายการโอ้โหไทยแลนด์
กดไลค์เพจกดแชร์คำถามแล้วตอบคำถาม
แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน
รับไปเลยลูกประคบเซรามิกจากบ้านสาลาบัวบก
พร้อมทั้งเสื้อยืดหนึ่งตัวและกระเป๋าผ้ารักโลกหนึ่งใบ

ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ประกาศผลทาง Facebook โอ้โหไทยแลนด์ วันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน พศ
พันห้าร้อยหกสิบสอง